คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตหนุ่มคนนี้กันหน่อยดีกว่า
สำหรับดีเจมะตูมนั่นเองโควิดล็อตแรก
ก่อนหน้านี้พักงานไปยาวเลยเพราะว่าต้องเข้ารับการรักษาไปตั้งแต่ช่วงมกราคมที่ผ่านมา
ตอนนี้หายดีแล้วนะคะกลับมาดูแลตัวเองที่บ้านสดใสแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วค่ะ
เพราะว่าอย่างที่รู้กันเนาะงานวันเกิดเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
มันมีผู้ติดเชื้อโควิดไปร่วมงานแล้วก็กลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่แพร่ไปเป็นวงกว้างเลยค่ะ
ทำให้หลายคนต้องเข้ารักษาตัวไปตามกันด้วย
เจ้าตัวก็กลับสู่การทำงานแล้ว
โดยมีภาพที่ไปร่วมสนทนากับแม่ชีสันสนีด้วยที่เสถียรธรรมสถาน
แล้วก็ทราบว่าช่วงนั้นตัวเขาเองรู้สึกผิดนะ
รู้สึกผิดมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เลยขอใช้เวลาคิดทบทวนทุกอย่างไตรตรองชีวิตตัวเองที่ผ่านมา
คือยังไม่พร้อมออกสื่อนะคุณผู้ชมตั้งแต่ที่วันที่เกิดเรื่องจนถึงวันนี้เป็นเวลาประมาณสามเดือน
ถ้าเกิดว่าใครติดตามโซเชียลของคุณมะตูมก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไร
ล่าสุดเมื่อวานนี้คือมีความเคลื่อนไหวจากอินสตราแกรมของดีเจดาด้า
ถ่ายภาพร่วมกันกับดีเจมะตูมนะคะแล้วก็พี่พีเคนะคะเขียนแคปชั่นด้วยบอกว่าต้อนรับกลับบ้านเอไทม์ค่ะ
ซึ่งก็หมายความว่าต้อนรับดีเจมะตูมกลับมาทำงานนั่นเองนะคะ
ซึ่งบรรดาแฟนก็เข้ามาแสดงความยินดีกันเยอะนะที่สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แล้ว
ส่วนทางด้านดีเจมะตูมก็คอมเมนต์ตอบกลับในโพสต์นี้ของพี่ดาด้าบอกว่าขอบคุณทุกอย่างเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจดีใจที่ได้กลับมานั่งข้างพี่ด้าอีกครั้งนั่นเองนะคะ
นะคะก็ถือว่าเป็นมรสุมลูกใหญ่เนาะตอนนี้ก็พัดผ่านไปแล้วนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาดูคุณพลอยเชอร์มานกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
พลอยเชอร์มาเนี่ยเมื่อวานนี้นะก็ออกมาโชว์ผลตรวจรอบที่สองแล้ว
ผลออกมาเป็นลบนะคะไม่พบเชื้อหลังจากกักตัวครบแล้วสิบสี่วัน
คือก่อนหน้านี้ค่ะคุณพลอยนั้นไปตรวจรอบแรกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะที่ผ่านมา
เนื่องจากเมื่อช่วงต้นเดือนค่ะหลายคนคงได้เห็นรูปแล้วแหละ
เธอก็ไปร่วมงานงานเงินที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
และในงานนั้นเนี่ยมารู้ทีหลังว่ามีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยไปร่วมงานด้วย
ผลตรวจทั้งสองรอบของสาวพลอยเนี่ยออกมาเป็นลบนะคุณผู้ชมค่ะ
จะบอกว่าแฟนคลับของมัมพลอยเนี่ยอันนี้ก็วางใจได้นะคะว่าคุณพลอยนั้น
ตอนนี้ไม่พบเชื้อนั่นเองนะคะปลอดภัยนะคะจากงานที่ไปที่ภูเก็ตนั่นเอง

โมเมนต์มันเหมือนเป็นแบบว่าคือจิ้นได้อะ

ให้เราคิดลึกอะคุณผู้ชมดูช่วงนี้

ไม่แฟนแซวว่าโอ้โหพลอยจ๋าทำไมความหลัว
ความผู้ชายความแมนเนี่ยมันแบบโอ๊ยมันมีมา

ก็คือบอกว่าภาพนี้มันใกล้กันมาก
จมูกนะแทบชนแก้มของน้องสาวตาคมคนนี้อยู่แล้ว
ประกอบกับสถานที่เช็คอินว่า

ยิ่งทำให้ต่อมจิ้นกำเริบค่ะคุณผู้ชมค่ะ

และยิ่งทำให้คิดเลยคิดไกลไปใหญ่
เพราะว่าอะไรแฟนเข้ามาแซวด้วย

เออนะคะแล้วคุณพลอยเชอร์มานก็เข้ามาตอบเป็นคอมเมนต์นะคะ
พร้อมรูปหัวใจแบบนี้เป็นยังไงล่ะ

ลีเดียก็มาเม้นว่าอายอย่างนี้
คือแบบลักษณะแบบเขินอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม
แมททิวดีนคุณสามีก็มาแล้วบอกอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
สังเกตว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความแบบเขิน
คือเชียร์แหละ เออ ความจิ้น
ที่สำคัญอะไรรู้ไหมคุณอ้อมพิยดา

เออเนี่ยมาคอมเมนต์เลยมาแซวว่า
พอจะจิ้นได้ไหมถามแบบนี้

พลอยบอกว่าได้

น้องคนนี้คือคลอดีนอธิตยาน
นักแสดงวัยรุ่นจากซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่น

ถ้าใครเป็นแฟนคลับของซีรีส์เรื่องนี้

ต้องบอกก่อนว่าน้องเนี่ยเขาเป็นคนที่ปลื้ม

ก็ขอถ่ายรูปเก็บเป็นโมเมนต์แบบนี้ไว้หน่อย
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการแหละไม่มีอะไรหรอก
แต่ว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง
หรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าเห็นหลายคนก็แซวก็เชียร์เยอะ นะคะ
ต้องรอดูกันต่อไปเนาะ ก็รอมัมพลอยมาพูดดีกว่านะคะ รอดูเหรอ